ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มเป๊กรัฐภูมิ
หนุ่มคนนี้ก็เตรียมที่จะมีผลงานโกอินเตอร์แดนมังกร
ตามรอยนักแสดงรุ่นพี่หลายต่อหลายคนแล้ว
กับบทบาทภาพยนตร์ที่รับบทเป็นชายรักชาย
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าไม่หวั่นถ้ากดคนจะอิน
แล้วก็คิดว่าตัวเองนั้นมีหัวใจสีม่วงค่ะ
ไปขยายฐานแฟนคลับอาตีอมวยแดนมังกรค่ะ

หลังจากที่มีข่าวว่าเจ้าตัวนะคะถูกทาบทามให้ไปเล่นหนังจีน
แถมเป็นบทชายรักชาย

ว่าได้รับการทาบทามให้รับบทบาทนั้นจริง
ซึ่งก็ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ส่วนรายละเอียดยังอยู่ในขั้นตอนของการวางแผนพูดคุย
โดยนักแสดงหนุ่มพร้อมทำใจและก็ไม่ซีเรียส
ถ้าหากรับบทนี้แล้วคนจะมองว่าเป็นชายหัวใจรักชาย
เพราะว่าคิดว่าไม่เป็นความจริงอยู่แล้วค่ะ
ทางที่จีนเขา confirm ว่าจะไปประมาณเมษาได้อีกทีนึงรอให้คุยกับผู้ใหญ่ก่อนฮะเพราะว่าต้องดูว่าคิวละครที่นี่ตรงกันหรือเปล่ายังไม่ได้ดูเรื่องบทฮะใช่ที่จริงจะบอกว่ามันไม่มันไม่เชิงว่าเป็นหนังหนังเกย์นะฮะเป็นหนังแบบว่าเป็นหนังเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องความรักมากกว่าคือมันแล้วแต่คนจะมองอะฮะมันเป็นความรักระหว่างแบบผู้ชายกับผู้ชายแต่ไม่ได้รักแบบว่าเป็นเป็นแบบต้องการทางอารมณ์
ไม่ใช่ฮะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองอยากจะลองเล่นดูด้วย อยากจะลองรับบทบาทใหม่ดูด้วยครับเอ่อไม่กลัวครับผมเพราะว่าที่จริงก็รู้กันอยู่แล้ว

การเป็นนักแสดงนะคะต้องเล่นได้ทุกบทบาท

ยังไงก็รอติดตามผลงานของหนุ่มเป๊กกันได้นะคะ